เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ออร์นิวเมาส์บุรีเป็นเหมือนร้านเหล้า
พัทยาเกิดขึ้นช่วงกลางดึก สิบห้า กันยายน

เป็นลักษณะของเฮียชัยเขาเป็นขายใหญ่อยู่ที่นาเกลือคนรู้จักเขา

ก็ในร้านเหล้านี่แหละเขาไปนั่งโต๊ะข้างกับตำรวจ
โต๊ะตำรวจก็นั่งกันอยู่ประมาณสิบคนได้
เฮียชัยไปทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็มีตำรวจที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยเหมือนพยายามเข้าไปห้าม
เฮียชัยยิงใส่ตำรวจอันนี้เป็นข้อมูลที่ตำรวจให้ให้ข้อมูลมาเบื้องต้น
เหมือนกับเฮียชัยยิงใส่ตำรวจก่อน

มีหนึ่งในตำรวจที่อยู่ในโต๊ะค่ะอีกคนนึง

แล้วก็ยิงใส่เฮียชัยเฮียชัยก็วิ่งหนีออกไปหน้าร้าน

คนที่อยู่ในร้านสองร้อยกว่าคนก็วิ่งกรูออกมาจากร้านตกอกตกใจกันนะคะ

ตำรวจที่ยิงเฮียชัยก็ไปมอบตัวแล้วก็อ้างว่าเป็นการป้องกันเหตุ
ก็เลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่เพิ่มเติมไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็มีการตรวจสอบร้านเหล้าร้านนี้ด้วยนะคะ
เบื้องต้นที่เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวาน
ร้านเหล้าร้านนี้ไม่มีใบอนุญาตด้วยซ้ำ
แล้วก็ทำไมไม่ตรวจคนเข้าไปในร้านเนี่ยมีปืนพกปืนเข้าไปในร้านได้ยังไงเนี่ยค่ะ ใช่
จากเหตุการณ์นี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองชนบุรีบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจ
ก็เรียกพนักงานในร้านนะคะแล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยภาพจากกล้องวงจรปิดถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจนแล้วก็ยังไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้นะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้เพราะว่าถือเป็นหลักฐานในชั้นสอบสวนแต่จากการสอบสวนเบื้องต้นอย่างที่เล่าคุณผู้ชมไป
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก สิบหก กันยายนออนิวเมาส์บุรีเป็นร้านเหล้าร้านอาหารนะคะ
ริมถนนพัทยาสายสามที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนักท่องเที่ยวไปดื่มไปกินกันเนี่ยสองร้อยกว่าคนที่อยู่ในร้านนี้
ระหว่างนั้นนะคะนายสมชายแทร่ฉัวหรือว่าเฮียชัยวัดโพเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่
เขาบอกว่าเป็นขาใหญ่ย่านนาเกลือเขาทะเลาะกับผู้หญิงอยู่คนนึง
พยานให้การว่าเฮียชัยเนี่ยวางเงินไป สองพัน บาท เพื่อขอหลับนอนกับผู้หญิงคนนี้
แต่ผู้หญิงคนนี้เอาเงินไปแต่ไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วยตามที่ตกลงกัน
ก็เลยมีการตามทวงเงินถึงขั้นลงไม้ลงมือกันแล้วก็กระทบกระทั่งกัน
ข้างของเฮียชัยเป็นโต๊ะของตำรวจเข้าไปฉลองวันเกิดเขานั่งกันอยู่สิบกว่าคน
จ่าสิบตำรวจปวเรศบรรจงผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสภ.เมืองพัทยา

ก็เลยเข้าไปห้าม แต่เฮียชัยเนี่ยถามกลับ
ถามกลับจ่าสิบตำรวจปวเรศไปว่ามึงเป็นใครมายุ่งอะไร

แล้วก็เฮียชัยชักปืนมาเลยค่ะยิงใส่จ่าสิบตำรวจปวเรศนะคะ
กระสุนปืนเข้าที่แขนขวาหนึ่งนัด จากนั้นเนี่ย
จ่าสิบตำรวจปวเรศก็วิ่งหลบเข้าไปที่หน้าร้านเฮียชัยวิ่งตาม
ตอนนั้นแหละค่ะจังหวะนั้นเนี่ยตำรวจอีกนายหนึ่ง
สิบตำรวจตรีนเรศรักเครือวาระสังกัดสภ.วังขอนแดงจังหวัดปราจีนบุรี
ที่อยู่ในกลุ่มโต๊ะเดียวกันกับโต๊ะตำรวจที่ไปเลี้ยงวันเกิดนะคะ
เห็นว่าเพื่อนตำรวจถูกยิงบาดเจ็บแล้วก็เห็นว่าเฮียชัยวิ่งตาม
ก็เลยช่วยด้วยการชักปืนของจ่าสิบตำรวจปวเรศนี่แหละค่ะยิงใส่เฮียชัยไปหลายนัดเลย
กระสุนเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดแขนขวาหนึ่งนัดท้องเนี่ยหลายนัดเลยนะคะ
แล้วก็ที่ขาขวาอีกหนึ่งนัดเฮียชัยเจ็บหนักก็ล้มฟุบจมกองเลือดอยู่หน้าร้านนะคะ
นักท่องเที่ยวก็แตกตื่นตกใจสองร้อยกว่าคนวิ่งกรูกันออกมา
ส่วนกลุ่มตำรวจก็แยกย้ายกันหลังเกิดเหตุ พันตำรวจเอกอภิชัยบอกว่าหลังเกิดเหตุ ครับ
สิบตำรวจรีนเรศรักมือยิงเฮียชัยเนี่ยค่ะไปมอบตัวนะคะ
เอาอาวุธปืนที่ใช้ยิงไปด้วยจากการสอบสวนก็บอกว่าเป็นการป้องกันตัว
และเป็นการเข้าระงับเหตุเพราะเฮียชัยมีปืน
และเฮียชัยเริ่มยิงก่อนซึ่งเป็นอันตรายกับผู้อื่น
ทางตำรวจบอกว่ามันก็สอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดของทางร้านนะคะ
ที่ยืนยันชัดเจนว่าตำรวจป้องกันเหตุจริง
แต่รายละเอียดขอยังไม่เปิดเผยนะคะกลัวว่าจะไปกระทบกับรูปคดี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวเพราะว่าสิบตำรวจรีนเรศรักไปมอบตัว
แล้วก็นำอาวุธปืนไปปล่อยตัวไปชั่วคราวนะคะ
หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ คือไซส์ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะ
ถูกอายัดตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะคือจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
หลักฐานสำคัญคือกล้องวงจรปิด เพราะตำรวจบอกว่าทั้งสองฝ่าย ใช่ค่ะ
ก็ให้การไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดตอบคำถามได้
แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยเรื่องของภาพออกมานะครับแต่ให้ข้อมูลมา
ล่าสุดวันนี้ศาลจังหวัดพัทยานะครับได้อนุมัติหมายจับนายสมชายแทร่ฉัว
หรือว่าในใช้เรียบร้อยแล้วนะครับในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และพกพาและใช้อาวุธปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยได้สั่งอายัดตัวไว้นะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา
ให้ตำรวจเฝ้าไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยส่วนอาการบาดเจ็บของเฮียชัยตอนนี้ก็ดีขึ้นนะฮะ
แต่ว่ายังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับเพราะแพทย์ยังหวั่นเรื่องการติดเชื้อ
ในคดีนี้เนี่ย ได้ ไปแจ้งข้อกล่าวหาคู่กรณีแล้วด้วยครับ
ในเรื่องของการพกพาอาวุธปืนแล้วก็พยายามฆ่านะครับ
ทั้งสองทั้งสองข้อหาเนี่ย หมายจับออกแล้วครับ
ออกแล้วตั้งแต่ เช้าแล้วไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ก็ได้ไปค้นตรวจสอบว่าเขาเคยได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนหรือไม่
ก็ปรากฏว่าพบเขาได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนก็เป็นกระบอกที่เอ่อ
ใช้ในการก่อเหตุนะครับ แล้วก็ยังพบว่ามีการขออนุญาตได้รับอนุญาตปืนจุดสองสองอีกกระบอกหนึ่ง
ซึ่งเราได้ไปทำการตรวจค้นแล้วตอนนี้ยังไม่เจอนะครับแต่ในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งเราได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วแล้วก็ได้
ให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยเอ่อควบคุมตัวนะครับเพื่อเอ่อ
ไม่ให้ หลบหนีไปไหนนะครับซึ่ง ตอนนี้ปลอดภัยครับ
แต่ก็ยังอยู่ในอาการ เอ่อสาหัสอยู่ครับจะมีตำรวจที่เอ่อ
ทำการป้องกันตัวนะครับตอนนี้เราก็เราก็แจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะครับ
ว่าเป็นข้อหาพยายามฆ่าแต่กระทำการไปโดยการป้องกันอ่า
ป้องกันตามมาตราหกสิบแปดนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเขาไม่
กระทำการยิงป้องกันแล้วเนี่ยก็ทางตำรวจของเราเนี่ย
ก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
เขาก็ยิงมาหลายนัดแล้วก็ยังส่องปืนยิงอยู่อีกนะครับจึงได้จึงได้เอ่อ
ป้องกันตัวไปครับ วันนี้ภูมิกับการสพเมืองชนบุรี
ยังเดินทางไปเยี่ยมอาการบาดเจ็บของจ่าสิบตำรวจปวเรศนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะฮะก็พบว่าอาการก็ดีขึ้นนะครับ
แพทย์ที่รักษาบอกว่ากระสุนเข้าที่บริเวณต้นแขนถูกกระดูกแตกเล็กน้อย
ตอนนี้ก็ยังต้องดูแลอาการอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันเพราะเกรงว่าแผลจะติดเชื้อนะครับ
ส่วนร้านที่เกิดเหตุออร์นิวเมาส์บุรีนะครับขณะนี้ตำรวจได้ทำหนังสือเสนอไปทางอำเภอบังละมุง
เพื่อสั่งปิดสถานบันเทิงแห่งนี้ชั่วคราวฐานปล่อยประละเลยให้นำอาวุธเข้าไปภายในร้าน
เนื่องจากการสอบสวนพบว่ากาดของร้านเนี่ยไม่ได้ตรวจอาวุธเลยนะฮะ
ในใช้นี่ก็ไม่ได้ถูกตรวจเพราะว่าเกิดความเกรงใจ
เนื่องจากเห็นว่าในใช้หรือว่าเฮียชัยเป็นลูกค้าประจำเป็นผู้กว้างขวางในย่านนาเกลือนะครับ
เมื่อวานเจ้าของร้านท่านนายอำเภอไปตรวจบอกโอ้ยผมตรวจ ตรวจแล้วแต่ไม่เจอ
อ่าเขาซ่อนมาหาไม่เจอแต่ว่าตำรวจบอกไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเพราะว่า
ไม่ได้ตรวจเฮียชัยเลยนะกาดของร้านไม่ตรวจเฮียชัยเลย
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบประวัติการก่อคดีอาทยากรรมนะครับ
แต่จะตรวจสอบประวัติเชิงลึกเพิ่มเติมนะครับว่าอ่าสำหรับอ่า
ชัยนั้นเคยก่อเหตุหรือว่ามีคดีติดตัวอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เราก็ส่งทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่นะคะไปร้านที่เกิดเหตุนะคะเราส่งคุณอรพันธ์ขันทองคำไป
ก็ยังมีร่องรอยของกระสุนปืนอยู่เลยนะคะทั้งที่บริเวณพนักพิงเก้าอี้
ที่หลังคา มีคราบเลือดติดอยู่ที่พื้นหน้าร้านค่ะ
แต่ก็ไม่เจอเจ้าของร้านมีแค่พนักงานร้านครับจากการสอบถามพนักงานเนี่ยนะคะ
พนักงานคนนี้บอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแล้วคุณอรพันธ์นักข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่เจ้าของร้าน
ก็ยังติดต่อไม่ได้นะคะ